แม่ลูกสุดงงปริ้นต์ขาวดำยี่สิบสองแผ่นราคาเกือบพัน

คุณผู้ชมเคยไปปริ้นต์ขาวดำที่ร้านถ่ายเอกสาร
หรือว่าเป็นร้านที่เดี๋ยวนี้ก็เป็นร้านที่ให้ใช้อินเตอร์เน็ตด้วย

อะไรแบบนี้แผ่นละเท่าไหร่ครับ
บ้านนี้ ยี่สิบสอง แผ่นโดนไป เจ็ดร้อย ครับคุณผู้ชมครับ
นางลำพึงทองประพากับลูกชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ร้องเรียนกับทีมข่าวบอกช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะตรวจสอบให้หน่อย
ร้านถ่ายเอกสารนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ
สำนักงานราชการแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

เฉลี่ยแผ่นละสามสิบเอ็ดบาท

ที่สำคัญทางร้านก็ไม่ได้ปิดป้ายราคาไว้ด้วย
พอพูดโต้แย้งไปทางร้านก็อ้างกลับบอกว่า

สุดท้ายเธอต้องยอมจ่ายครับคุณผู้ชม
นางลำพึงเนี่ยนะตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานดังกล่าว
เพราะรู้สึกว่าเป็นการขูดรีบเอาเปรียบประชาชนเกินไป
เนื่องจากคนที่มาติดต่อราชการชาวบ้านทั่วไป
ตาศรีตาสาผู้สูงอายุก็มา
ใช้บริการถ่ายเอกสารทั้งนั้นนะครับ
ไม่ต้องการให้ใครตกเป็นเหยื่อเพิ่ม
เจ้าหน้าที่ไปเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน
ทางร้านยอมรับว่าไม่ได้ปิดป้ายแจ้งราคาจริง
พร้อมชี้แจงค่าบริการที่แพงเนี่ย

อันนี้ไงแล้วใช้อินเตอร์เน็ตด้วยไง
แต่สุดท้ายครับทางร้านยอมคืนเงินให้ลูกค้า

ส่วนอีกยี่สิบสองบาทขอเก็บเป็นค่ากระดาษและค่าเสียเวลาแล้วกัน

ล่าสุดครับสำนักงานราชการแห่งนี้
ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ท่านยืนข้างประชาชน
ไม่อนุญาตให้ร้านรับถ่ายเอกสารดังกล่าวเช่าพื้นที่ต่อแล้วครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกครับ
โดน ลงดาบเลยนะฮะ

นี่ถ้าเกิดว่าคุณป้าไม่เอามาเป็นเรื่องเป็นข่าวนี่